อย่างที่ผมนำเรียนเอาไว้เรื่องของโรงเรียนสารศาสตร์
พีคขึ้นมาอีกแล้ว คือโรงเรียนเนี่ยตั้งทนายเดชามาสู้คดีครับ
คดีคือตอนที่ผู้ปกครองไปประชุมผู้ปกครองแล้วดูวงจรปิดแล้วแล้วท่านโมโหแล้วกระโดดถีบครูพี่เลี้ยงจุ๋มอะ อ่า
สู้คดีนี้แหละนะครับเอามาดูกันมีคดีไหนบ้างคดีแรกที่จะรับทำก็คือการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองที่กระโดดถีบครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
ในวันประชุมผู้ปกครอง เมื่อวานนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความของโรงเรียนในเครือสารศาสตร์อย่างเป็นทางการนะครับเดินทางไปที่ สภ.ราชพฤกษ์นะฮะพร้อมด้วยนางสาวออนอุมาปลอดโปร่งหรือครู

เพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายชาญวิทย์
น้อยสุขยิ่งอายุสามสิบเจ็ดปีและภรรยา
ซึ่งเป็นนะครับผู้ปกครองน้องเสืออ่าเนี่ยนะฮะ
ที่เข้าทำร้ายร่างกายครูพี่เลี้ยงจุ๋มเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
ในงานประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับ
หลังจากเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ทำให้บันดาลโทษะระงับอารมณ์ไม่อยู่นะครับ
เข้าทำร้ายครูพี่เลี้ยงจุ๋มก็ไปแจ้งความ
แจ้งความสู้คดีนะเถอะนะฮะที่สพราชพฤกษ์
ทีนี้ในเบื้องต้นทนายเดชานะคะบอกว่า
ด้านคดีของโรงเรียนสารศาสตร์ราชพฤกษ์อย่างเป็นทางการ
ในคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือถ้าเกิดว่าตอนนี้ไปนับดู
จำนวนคดีที่เกิดขึ้นสำหรับสารศาสตร์ราชพฤกษ์สามสิบคดี
นายเดชาบอกว่าจะไปขอตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมด
ทางผู้ปกครองไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
ว่าทุกอย่างเป็นความจริงหรือไม่
ถ้าเกิดว่าครูหรือครูพี่เลี้ยงคนไหนยอมรับสารภาพ
ก็ว่ากันไปจำนวนด้วยหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ

ส่วนครูหรือครูพี่เลี้ยงคนไหนที่บอกว่า
ผมไม่ได้ทำดิฉันไม่ได้ทำอ่า
ถ้าเกิดไม่ยอมรับแบบนี้
ก็ต้องว่ากันไปไปแก้ต่างในชั้นศาล

มีทนายอีกคนนึงค่ะโพสต์สวนขึ้นมาเลย
ทนายนิด้าได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
ครูจุ๋มแจ้งจับผู้ปกครองที่ตบหน้าและถีบกลางวงแถลงข่าว
ท่านผู้ปกครองที่ถูกแจ้งจับถ้ามีทนายอยู่แล้วก็แล้วไป
แต่ถ้าไม่มีทนายข้าพเจ้ายินดีเสนอตัว
เอาเป็นว่าตอนนี้สองฝั่งสองฝ่ายชัดเจน
ฝั่งทนายเดชารับผิดชอบของคดีเครือสารศาสตร์
ส่วนทนายนิด้าเสนอตัวรับผิดชอบช่วยผู้ปกครองที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาที่ไปทำร้ายร่างกายครูจุ๋มนะคะ
สองทนายดังก็ลงสนามสู้กันนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าในการแจ้งความดำเนินคดีกับครูพี่เลี้ยงคนอื่น
เมื่อวานนี้ก็มีครูพี่เลี้ยงสี่คนเข้ามอบตัวนะฮะกับตำรวจด้วยนะครับ
ก็คือทางด้านของครูบูครูอิ๋วครูเจี๊ยบและครูนิ
โดยทุกคนให้การรับสารภาพว่าทำร้ายเด็กจริง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ให้ได้รับความกระทบกระเทือนทางร่างกายและจิตใจและกระทำการ
หรือละเว้นอันเป็นการทะลุนกรรมหลังรับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนแล้วก็จะมีการนำตัวทั้งสี่คนไปฟ้องต่อสาร
ในวันที่หกตุลาคมนี้นะครับ